แบบนี้เราก็มีเรื่องราวของคุณพ่ออย่างพี่จตุรงค์มาฝากกันด้วยนะคะ

พี่จตุรงค์เนี่ยไปร่วมงานเปิดตัวภาพยนตร์ค่ะ
หอแต๋วแตกแหกต่อไม่รอแล้วนะ

ใช่เขาบอกว่าเป็นภาคสุดท้ายแล้วนะจ๊ะปิดตำนานหอแต๋วแตกแล้วด้วยนะคะ
เปิดให้ทุกโรงให้ทุกคนเข้าไปแหกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
สำหรับภาพยนตร์เรียกเสียงฮาหอแต๋วแตกแหกต่อไม่รอแล้วนะ
ภาคล่าสุดจากพจน์อานนท์เปิดฉายรอบสื่อมวลชนไปเมื่อคืนนี้

นักแสดงนำก็มาร่วมงานกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา
รวมไปถึงพี่จตุรงค์ที่มาอัปเดตเรื่องลูกสาวอย่างเฟิร์นพัศกร
ที่เตรียมลุ้นแต่งงานกับหวานใจหนุ่ม
แต่งานนี้คงจะไม่ง่ายนะคะ
เพราะว่าพี่จตุรงค์ประกาศเงื่อนไขขอสินสอดเจ็ดหลัก

เอาสิพูดแบบนี้ผ่านสื่อจริงหรือเปล่า

ก็เลี้ยงกว่าจะเลี้ยงมาโตขนาดนี้มันก็
มันก็ต้องแหมเอาทุนถอนไปให้แม่เขาหน่อยหนึ่งสิ

กล้องก็ไมโครโฟนเต็มไปหมดเลย

แล้วเอามาเดินถือขันหมากมาปั๊บ

คืองานโรงแรมไม่ต้องข้าวหม้อแกงหม้อได้เลยล่ะ

แคชเชียร์เช็คมาแล้วเราลุงลงก็รับรับแล้วก็แห่กันไป

ลูกเราจะไปอยู่กับคนที่มันไม่มีอะไรเลย
มันไม่ได้ถ้ามันมีมันมีสองล้าน

แต่ก่อนเนี่ยไม่มีไม่มีไอ้เคนอะ

ที่มันที่มันเตะเก่งอย่างนี้มันต่อยลูกเรา

แปลว่าเดี๋ยวนะคุณพ่อไฟเขียวมากนะ

มีอยู่แค่เงื่อนไขเดียวสองล้าน ขอสองล้าน
คือสองล้านเนี่ยมันการันตีว่าคุณเนี่ยจะดูแลลูกสาวเขาได้
นี่คือสิ่งที่พี่รงเนี่ยบอกเอาไว้อธิบายเอาไว้นะคะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับความรักของคนสอง

คุณพ่อไฟเขียวขนาดนี้เซ็นเลยค่ะเช็คสองล้าน
๒ล้านเองเขาบอกไม่ต้องจัดงานอะไรใหญ่โต๒ล้านพูดแฮนด์